ไปดูที่สุราธานีกันหน่อยค่ะมีเหตุการณ์ไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้บ้านวอดไปทั้งหลังเลยค่ะ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตมะลวนนะคะ
ช่วยกันระดมฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้บ้านเลขที่ สี่สิบสอง ของนายสมหมายชิดเชื้อ
อยู่ในอำเภอพุนพินแต่ว่าต่อให้ช่วยกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทันนะคะ
ไฟไหม้วอดไปทั้งหลังเลยเหลือแค่เสาปูนไว้ดูต่างหน้าแบบนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยซุดลงไปกองกับพื้นเลย
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะไปอยู่ที่ไหน
บ้านเหลือแต่ซากแบบนี้ แถมยังมีเงินสดอีกหนึ่งแสนบาทที่เพิ่งเบิกมา
จะเอามาต่อเติมบ้านเก็บไว้ในห้องนอนก็ไหม้ไปด้วยค่ะ
เพื่อนบ้านก็ช่วยกันค้นในจุดที่เป็นห้องนอนนะคะเจอกระเป๋าใส่เงินที่ถูกไฟไหม้
ไหม้ไหมฮะ โอ้ย ไหม้แค่ขอบ ไหม้แค่ขอบกระเป๋าเงินค่ะ
แต่ว่าเงินข้างในหนึ่งแสนบาทอยู่ครบสุดยอดไหม เดชบุญมาก
สุดยอดมากจริงเจ้าของบ้านก็โอ๊ยคอยยิ้มออกหน่อยที่มันไม่ไม่สูญเสียไปทั้งหมด
จริงถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยเอาไปแลกได้นะที่ธนาคาร
ถือเป็นธนบัตรชำรุดซึ่งธนาคารเขาก็จะรับแลกให้เปลี่ยนเป็นธนบัตรใหม่ได้
นายสมหมายบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างมานานกว่าสามสิบปีแล้วก็อยู่กันห้าคน
ตอนเกิดเหตุนะคะลูกชายนอนอยู่ในบ้านคนเดียว
อยู่ได้ยินเสียงไฟช็อตในครัวแล้วก็ได้กลิ่นไหม้
เลยรีบกระโดดหนีลงจากบ้าน
จักรยานยนต์ออกมาได้แค่คันเดียวค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยไฟไหม้ไปหมดเลย
ยังดีอย่างที่บอกว่าเงินสดหนึ่งแสนบาทเนี่ยไม่ไหม้ไปด้วย
ตอนนี้ก็เลยต้องไปอยู่บ้านญาติก่อน
แล้วก็เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันวางแผนกันแล้วล่ะ
ว่าจะไปอยู่ที่ไหนจะยังไงกลับบ้าน
จะอะไรยังไงกันก็ต้องต้องให้กำลังใจด้วยนะ